สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
และแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์
เราก็จะมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
และตลอดเดือนนี้เดือนตุลาคม
เดือนแห่งความสยองขวัญเทศกาลวันฮาโลวีนครับ
สถานีผีดุของเรามีคอนเซ็ปต์มานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
นั่นก็คือนักเล่าล้านวิวครับ
ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับผมนั้น
เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ
วันนี้เข้ามาในฐานะนักเล่าหนึ่งล้านวิวครับ
นั่งอยู่ข้างผมตรงนี้ยินดีต้อนรับครูเบิร์ตครับ

ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีผีดุอีกครั้งหนึ่งครับ

ในฐานะนักเล่าล้านวิว

คนเข้าไปฟังเรื่องราวต่างของครูเบิร์ตเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ก่อนหน้านี้ครูเบิร์ตเคยมาเล่าเรื่องในสถานีผีดุของเรา

ครั้งนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง
ชื่อเรื่องคือผมได้ฟังแล้ว

ชื่อเรื่องนี้เลยครับมันมาจากไหน

เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมฟังมาจากเพื่อนสนิท
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเองเลยนะครับ
ซึ่งตอนที่ผมฟังก็อย่างที่ผมตั้งชื่อเรื่องเลย

ผมงงเลยผมก็งงเลยเหมือนกันนะครับ
เรื่องเนี่ยมันข้องเกี่ยวกับคนกลุ่มหนึ่งนะครับ
เรียกว่าเป็นกลุ่มเครือญาติ
พี่แจ๊คนึกภาพต่างจังหวัดนะครับ
บ้านเขาจะชอบอยู่กันเป็นเครือญาตินะครับ
อันนี้เป็นญาติฝั่งทางคุณยาย

นึกถึงถนนเข้าไปในทุ่งนานะ

แล้วก็มีบ้านลูกหลานรอบ

แต่ทุกบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือจะพึ่งพาอาศัยกันนะครับ
เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก
เขาว่าประมาณสักยี่สิบปีได้นะครับก่อน

ก็สภาพก็นึกถึงหนังผีโบราณ

แล้วรอบบ้านกลุ่มเวิ้งบ้านที่บอกเนี่ย

ป่าก็คือต้นไม้รอบๆบ้านของทุกๆหลังนั่นเองนะครับ

มันอุ่นใจเพราะว่ามันเป็นญาติกันหมด นะครับ
เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อมีลูกเขย
สำหรับเพื่อนผมก็คือเป็นน้าเขย

แต่งงานเข้ามาแล้วก็มาอยู่กับครอบครัว
ก็ก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติใช้ชีวิตกัน
เป็นครอบครัวคนภาคกลางนะครับ
ทำมาหากินกันโดยโดยสุจริตโดยปกติ
นี่แหละของชาวไร่ชาวนาทั่วๆไป
จนเกิดเหตุขึ้นว่าบ้านบ้านนี้เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ
ทำให้คุณยายคุณแม่แม่แม่ยาย แม่ยาย

ตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ
ลองนึกถึงนั่งรถยนต์เนี่ยแล้วไปรถไปชนกันเนี่ยครับ
ทำให้เป็นอัมพาต
พอเป็นอัมพาตก็ คนวัยนี้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมเคยได้ยินมา
เขาก็จะไม่ผ่าตัดแล้วแหละ นะครับ

โดยที่โอเคก็มีบ้านอย่างที่ผมอธิบาย
อยู่บ้านหลังนี้ นอนใต้ถุนบ้านแบบต่างจังหวัดนะ ครับ
มีบ้านสองชั้นมีชั้นบนยกใต้ถุนสูงนั่นแหละนะครับ
แล้วก็คุณผมเรียกคุณยายแล้วกัน
คุณยายนอนแคล่อยู่ข้างล่าง
แล้วก็วนเวียนวนเวียนกันมาดูแล อืม

คุณยายเนี่ยมีคนมาดูแลแบบนี้สองปีผ่านไป

แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีขึ้น

คราวนี้เนี่ย ผมให้ชื่อว่าพี่ทวนแล้วกัน

ที่ผมว่าเนี่ยเขาเป็นคนร่าเริงครับ

มีเพื่อนมีเพื่อนมีฝูงเยอะนะครับ
เพื่อนฝูงเนี่ยดันชวนไปเล่นการพนัน
คราวนี้พอติดการพนันเนี่ย
เขาก็ว่ากันว่าผีอะไรที่ร้าย

แต่ว่าที่เสียอย่างแรกคือเสียนิสัย
เริ่มกลับมาก็โวกเวกโวยวาย
แล้วก็บางทีอารมณ์ร้อนเสียมา

เสียมาก็บางทีก็มาลงบงเบ้งโวยวายกับที่บ้าน
คนที่บ้านก็บอกทำไมไม่ไปทำไล่ทำสวนให้มัน

แล้วก็แบบบางทีแบบสมมุติอารมณ์ร้อนเนี่ยอย่ามาลงกันที่บ้าน
นู่นไปหลังบ้านไปปลูกต้นมงต้นไม้อะไร

จะได้ไม่ต้องมาลาวีคนอื่นเขา

วันไหนได้ ก็ยิ้มมาเลย

เหล้ายาปลาปิ้งเลี้ยงคนที่บ้าน
แล้วก็เหมือนช่วงโควิดเนี่ยจะมีหลายบ้านเลยชอบปลูกต้นไม้

เล่นเล่นต้นไม้เอาต้นมังต้นไม้มา
พอคนที่เล่นการพนันแล้วได้ติดติดกันเนี่ยมันได้ใจครับ ก็
โชคดีว่าเขาไม่ได้มีญาติที่ไหนไง

ปรับปรุงให้เติมห้อง

ได้มีห้องอยู่ข้างล่างชั้นล่างไปเลยทำให้ดิบดี
เหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ

ถัดมาเนี่ยก็คนก็เริ่มสังเกตว่า
เวลาใครใครมาที่บ้านหลังนี้
บางทีก็มานั่งคุยวนเวียนนั่งคุยกันมา
ค่ำเนี่ย บางทีได้ยินเสียงแอบเสียงกบเสียงเขียดอะ
แต่ว่ามันเป็นเสียงถ้าคนต่างจังหวัดจะรู้เลย

อะไรเงี้ยครับ คราวนี้พี่ทวนแกก็บอก
เฮ้ยบ้านเรามีงูอะ

เดี๋ยวใครว่างไปถางให้หน่อยนะ
เพราะว่าเดี๋ยว แม่ยายนอนนอนแคล่อยู่

เขาก็บอกญาติพี่น้องเอาไว้

ตัวเป็นจ้ำ จ้ำ อืม

บางทีก็มีเหมือนข่วน รอยข่วนอืม

มันอาจจะเกิดจากการกดทับนอน

ตัวเป็นจ้ำหาพาหมอมาดูก็
หมอก็บอกก็พลิกตัวบ่อยๆหน่อย

อาจจะแกขยับไปโดนอะไรหรือเปล่า

คนที่ที่ผมบอกเขาก็บอกให้คนมาจ้าง

มันจะได้ไม่ไม่มีพวกสัตว์สัตว์มีพิษ
กลับไปบ้านเป็น เหมือนกัน
อารมณ์เหมือนโดนตัวอะไรกัดไม่รู้นะฮะ
บางทีก็ช้ำบวม

ครับ บอกว่าก็ดีแล้วล่ะมันเตียนมันโล่งซะ
ก็ สบายใจได้
เหตุการณ์ดูเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนมันไปเรื่อยอย่างนี้

เออเออแล้วแล้วไงอะแล้วมันมีอะไร
มันจะไม่มีอะไรเลยจนเมื่อมี
ญาติที่เขาเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเปลี่ยนเวรกันนะพี่

ต้องไปซักผ้าดูแลลูกอะไร

มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขามองเขากำลังจะเดิน
เดินจากบ้านบ้านหลังอื่นเพื่อจะมาบ้านหลังนี้ ครับ

เหลือแค่คุณยายนอนอยู่ข้างล่าง

แล้วลักษณะของคนเนี่ยมันจะเป็นแบบ

รีบขึ้นมาดูอย่างเงี้ยแล้วก็
คือมันเป็นช่วงต้องใช้ไฟฉายแล้ว

แล้วไฟฉายเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว

ก็คือเป็นลักษณะคนที่สู้ผอมมาก

คนที่ไปเนี่ยเป็นผู้หญิง ก็รีบบอกญาติที่เป็นผู้ชาย

พอไปเห็นมาถึงบ้าน

แกนอนแบบ แบบเหมือนแกกลัวอะไรวะ
แกก็ชี้มือชี้ ชี้ไปที่บันไดที่ขึ้นบ้าน

ผมปรากฏว่าบ้านต่างจังหวัดมันไม่ได้มีอะไรมาก

ที่สำคัญตรงในห้องครัว

ทำปลาร้า ทำอะไรตากปลาแดดเดียวอะไรอย่างนี้

อย่าให้อย่าให้แม่ฉันกลัวนะ

ให้คนที่จะมาเฝ้าเนี่ยมาถึงก่อน

คือแม่เนี่ยเขาเอาอะไรมาจากแม่ไม่ได้หรอก
แม่เขาไม่ได้ใส่ทองใส่อะไรแล้ว
นอนเป็นติดเตียงแต่ว่าก็ห่วงเรื่องความปลอดภัย
ถัดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ย
ซึ่งปกติชาวบ้านก็ไม่ได้จะเข้ามาในรอบบ้านนี้สักเท่าไหร่

นะครับอาจจะช่วงกลางคืนเขาก็มาหาปูหาปลา
หากบหาเขียดหาหนูนา

ผมจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นเริ่มเป็นช่วงที่
พี่ทวนเนี่ยที่ที่เล่นการพนันเนี่ย
เขาเล่นรวยจนบ้านมันสวยงามแล้วนะ

แกเริ่มรู้สึกว่าพอแล้ว

ก็เลยอยากทำตัวดี

ว่าฉันเป็นเจ้ามือการ พนัน อืมอืม

อาศัยแบบวันๆก็ไปรู้จักคนนู้น

เขาก็ไปทางหลังบ้านของกลุ่มบ้านหมู่บ้านนี้นะครับ

เขาเรียกอะไรจะขุดปลาไหลจับปลาไหล

มันแปลกมากคือมันเดินลักษณะแบบ

เป็นคนที่หลังงองอคุ้มๆนิดนึง

เหมือนพอเหยียบน้ำแล้วดังจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ๊อกอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่งรอบบ้านของกลุ่มบ้านคุณยายเนี่ย
มันจะมีเหมือนพวกหนองน้ำหรือว่าน้ำเฉอะแฉะ

เขาก็ในในฐานะเพื่อนบ้านที่ดี
อยากรู้ด้วยว่ามันคือใคร ครับ

มันก็ไปจับปลาที่มันติดพวกเบ็ดพวกอะไรได้
ว่าขโมยปลานี่ว่ะ

รีบส่องเพราะไฟไม่ถึงตั
เดี๋ยวถึงตัวแล้วมันจะไปหนีไป

ร่างไอ้ผอมๆแล้วก็ย่องกระย่องนั้นน่ะ
คาบกบอยู่ โอ้ยครับ

กินเห็นไส้อะ
ที่แปลกมาก ๆ คือ

เขาก็ ในขณะที่พอไอ้ร่างนั้นมันเห็น
เห็นว่ามีคนเห็นมันก็วุบไปเลยเหมือนกัน
ทิ้งร่างทิ้งไอ้ซากกบไว้ตรงนั้น
ในขณะที่มือมันยังจับปลายตัวที่ที่นั่นอยู่เลย

เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เขา

ที่รู้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาพวก
ต่างจังหวัดเวลาเขามีงานงานบุญนะครับ ครับ
เขาก็จะไปตามวัดแล้วก็ไปคุยกันบนศาลาวัดนั่นแหละ

ในงานบุญเนี่ยเขาก็ไม่กล้าบอกว่า
เฮ้ยฉันเห็นว่ะฉันเห็นลูกเขยบ้านนี้
เป็นคนอีสานใช่ไหม ชอบกินของดิบใช่ไหม อ่า

พูดไปพูดมาก็เขาก็กระซิบกระซาบบอกว่าไอ้ทวนไง
คราวนี้พอเรื่องมันไปเข้าหูคนที่รู้จักกับพี่ทวนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ อืม
ไอ้ทวนยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยวันวันแบบเหมือนเหมือนบ้านเขามีงาน ครับ
พี่ทวนเนี่ยก็ยังอยู่ที่บ้านงานเลยในเวลาวันเดียวกัน
แกบอกแกตาฝาดแล้วหรือว่าเป็นพวกเขาเรียกอะไรคู่ต่อสู้ทาง ทาง การเมืองท้อง ถิ่นหรือว่า มาให้ร้าย อืม อืมเอามาให้ร้าย อื
ไม่รู้จะป้ายสีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย หามุกที่มันดีกว่านี้หน่อย ครับ เออ
ป้ายสีว่าเป็นผีปอบเหรอหรือเป็นตัวประหลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีใครเชื่อครับเรื่องมันก็ เงียบๆไปพักหนึ่ง
ถัดมาก็คนคนในบ้านเนี่ยก็แวะเวียนมาดูแลคุณยาย
ซึ่งสังเกตว่าคุณยายเนี่ยจะกินข้าวได้น้อยมากนะครับตามวัยนะครับ ก็จะ อืม
แกก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอะห่วง ห่วงเรื่องสวัสดิภาพความปลอดภัย ในรอบๆบ้าน ครับ
แล้วว่าแถวบ้านเรามันมีอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วใครมาที่บ้านกลับไปก็มักจะเจ็บไข้ได้ป่วย
เขาเอาไปลือว่าบ้านเราเนี่ยหรือว่าคุณยายเนี่ยแย่แล้ว
เป็นแบบเป็นตัวทำให้เกิดเรื่องไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับ
คุณยายน่าสงสารมาก
ไปไหนก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์เห็นอะไรทุกอย่าง

พูดพอได้ครับคือเป็นอัมพาตแต่แบบอ่า
ก็คือพูดได้แต่แต่ด้วยวัยครับ

แล้วก็เนื่องจากพอตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
โอ้โหซาวธรรมชาติเรานะคุณผู้ชมฮะ
เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้านนอกนี่ซาวธรรมชาตินะฮะ

ก็คุณยายประสบอุบัติเหตุนี้ก็ทำให้
แม้กระทั่งจะลุกมานั่งตรงๆยังไม่ได้ครับ
นอนแล้วก็เวลาที่จะทานอะไรหรือว่าเวลาที่อาบน้ำก็ต้องอุ้มกันไปครับ
ก็ผ่านไปได้สักระยะหนึ่งคนเริ่มพูดถึงบ้านนี้ว่าในบ้านนี้ต้องมีอะไร อืม
แต่ว่าก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาดู
คนที่จะเชื่อได้มากที่สุดนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือกลุ่มญาติๆนี่แหละ
เพราะเขาไม่น่าจะโกหก มีอยู่วันหนึ่ง
ญาติคนที่เห็นคนที่อยู่บนบ้านจำได้ใช่ไหมครับ ท็อ ปที่อยู่บนบ้านอ่า จำได้
เขาก็นึกยังไงไม่รู้วันนั้นเขาคิดว่าวันนี้นะ
เขาอยากจะไปดูให้เห็นกับตาเลยเออเหมือนกับเขารู้สึกว่า
อยากจะพิสูจน์ขอไปเฝ้าเอง ขอเฝ้าเองขอเปลี่ยน อืม
ขณะที่เขาจะเปลี่ยนไปเฝ้านั่นน่ะ ก็มุมเดิมเลย อืม
มันมีคนนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่าง

นึกถึงนะนั่งยองที่ขอบหน้าต่าง
จังหวะเหมือนจะโดดโดดลงมาจากหน้าต่าง
เขาเขาไฟฉายก็เหมือนเดิมเขาก็ฉายขึ้นไป

คนตัวผอมๆนะฮะอ๋อผมผมอธิบายผิดไปนิดนึง
นั่งยองที่ขอบหน้าต่างก็จริงแต่หันหลัง หันหลัง
ออกมาข้างนอกบ้าน หันหน้าเข้าบ้าน เออเออ หันหลัง หันหน้าเข้าบ้าน
ทำอะไรอยู่ พอสาดไฟฉายไปปุ๊บร่างนั้นก็หันหน้ามา
พอหันหน้ามาเนี่ยร่างนั้นกำลังคาบหัวปลาช่อนอยู่
เขาก็รู้แล้วว่าอันนี้แหละมันขึ้นมาขโมยของกินแน่นอน
เขาก็วิ่งเข้าไปเพื่อจะจัดการเลย
คราวนี้เขาไม่กลัวแล้วนะฮะ หยิบไม้หยิบอะไรได้
ร่างนั้นกระโดดลงมา หันหลังนะ กระโดดลงมาจากชั้นบนอ่า อ่าอ่า
เขาว่ายังไงก็ทันเขาว่ายังไงก็ทันวิ่งทันแน่
เขาก็รีบตะโกนแม่แม่อะไรอย่างนี้เรียกแม่ก่อนเลยนะครับ
แม่ก็สักพักหนึ่งพอไปถึงเจอแม่โหเหมือนคนช็อกอะ

ก็ไม่รู้ว่าไอ้ร่างนั้นมันวิ่งไปทางไหนนะ
แต่แม่โอ้โหมือสั่นทำอะไรไม่ถูกเลย อ่า
เอามือแบบปิดหน้าโอ้ยแบบกลัวมากครับ
เขาก็วิ่งมากอดกอดกอดญาติก็วิ่งมารุมกันอยู่

เพราะว่าญาติคนนี้ก็เห็นรอบที่สองแล้ว อืม
เขาเริ่มไปถามคนนู้นคนนี้

เพราะมันอยู่กันมันโอ้โหตั้งแต่แรก

บนบ้านไม่ได้มีหิ้งพระ

คือบ้านเขาเป็นบ้านชาวพุทธปกติ

หลังจากที่ญาติญาติคุยกันแล้ว

อะเดี๋ยวปรึกษาทวน

ดู เป็นหัวหน้าครอบครัวไปแล้ว

จนวันหนึ่งพี่ทวนเขากลับมาที่บ้าน

เอ๊ะ แม่ไปไหน

ไปขึ้นไปนั่งรอแม่ข้างบน
เดี๋ยววันนี้เราจะกินกันเราจะฉลองกันอะไรเงี้ยนะครับ พอขึ้นไปบนบ้านโชคดีนะเขาขึ้น
แม่เนี่ยไปอยู่ที่มุมตู้กับข้าว

นั่งแบบนั่งแบบติดอย่างนี้
คือนั่งได้มากสุดก็คือท่าท่าตัวงอนั่นแหละ อ่า

แกก็ถามใหญ่เลยใครเอาแม่ขึ้นมาบนนี้ เออ

แม่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ตัวสั่นๆ ครับ
เขาบอกเฮ้ยกูว่ามันมันเล่นแรงเกินไปแล้วว่ะ

ไอ้ตัวนี้หรือคนนี้หรืออะไรไม่รู้เนี่ย
นี่มันลามปามแล้วมันเหมือนมันจะทำให้เห็นว่า
เอ้ยไม่ได้แล้วก็เริ่มคุยกันว่าเราจะทำยังไงดี
จะเอาแม่ไปไว้ไหนดีไปไว้บ้านใครดี
ทีนี้ด้วยคนที่คนที่อยู่รอบบ้านมันก็บอก

เพราะว่าอย่างที่บอกพอมีเงินมีทองก็ต่อห้องต่ออะไร อืม

นอนเฝ้านอนอยู่ด้วยกันนี้ไปเลยใครก็ได้วะสักคนหนึ่ง
ซึ่งมันพอดีกับช่วงที่ญาติคนหนึ่ง
ท้องแล้วเพิ่งคลอดลูก
คลอดลูกก็ให้นมลูกอะไร
ก็มาเลี้ยงอยู่ด้วยกันไปเลยนะครับ
ให้นมลูกแล้วมานอนอยู่กับคุณแม่เนี่ย

ซาวดีซาวดีซาวดี ก็เอ่อ

อันนี้เป็นตอนกลางวัน อ่า กลางวัน

แล้วกันกะกลางวันลุกนั่งนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ

เจ็บตัวเจ็บเนื้อเจ็บตัว

เวลาคนเราเป็นไข้มันจะมีอาการหนึ่งที่

จับก็เจ็บโอ๊ยเป็นอะไรเนี่ย

แม่ร้อนไหมแม่เป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยกลางวันบางทีแบบ

ก็พาแม่อุ้มอุ้มตัวเองก็พอจะอุ้มได้
เพราะว่าคนแก่มากแล้วเหลือน้ำหนักไม่เท่าไหร่หรอก
อุ้มแม่ไปอาบน้ำมีโอ่ง อาบน้ำ
คนญาติคนอื่นเขาก็มองมาเขาก็เออดีจังเว้ยเออ
ได้ลูกมาดูแลสักทีเบาใจ

เสียงน้องคนนี้เสียงเสียงลูกสาวเนี่ย

คนหนึ่ง ย่าบอกเฮ้ยสมสมมติชื่อน้อยแล้วกันน้อยมึงเป็นไร แล้วแม่ ทิ้งไว้ที่โอ่งแล้ว พูดอย่างเงี้ยบอกมึงอุ้มแม่อยู่ไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วยังไงเนี่ยบอกทิ้งไว้ที่โอ่งไม่ไม่ไปแล้วนะบ้านหลังนั้นน่ะ ไอ้น้อยเป็นอะไรนี่กลางวันนะ มึงกลัวอะไรเนี่ยทครับ อา เออเออๆๆเฮ้ย เออๆุกคนก็แห่ไม่ยังไม่
แม่นั่งอยู่ข้างโอ่งนอนโอ่งแล้วก็บอก

อะไรอย่างนี้ลูกสาวกูทำกับกูอย่างนี้
ซึ่งตอนปกติตอนที่คุณยายยังไม่ป่วย

นอนตัวอาบน้ำมาก็ตัวเปียกนอนไม่ได้ใส่เสื้อทุ่งผ้าถุงนะครับ
คนก็ไปอุ้มกันบอกโอ้ เนี่ยดูดูแล้วเนี่ย
คนที่จะมาดูแลคุณแม่ได้เนี่ยมันไม่มีใครจริงแล้วนะเว้ยเนี่ย
เพราะว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่พึ่งพาได้มากที่สุด
มันก็วิ่งหนีแล้วยังถามมันยังไม่ยอมบอกเลยว่ามันเจออะไร อืม
จนก็ไปบอกพี่ทวนอีกพี่ทวนก็บอกว่า
เอางี้มึงตัดสินใจแล้วจะเอาแม่ไปอยู่ที่อื่น อ่า
ไม่ได้แล้วเพราะว่า แล้วก็รู้สึกเหมือนโมโหญาติญาติด้วยว่า
โหตั้งกี่บ้านพึ่งพาใครไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ย
จนวันนั้นนะครับ มันดันเป็นวันที่เขานึกยังไงไม่รู้
อยากกลับมาหาแม่เหมือนกับมาขอกำลังใจ
กำลังจะไปหาเสียงจะไปอะไรอย่างนี้ขอกำลังใจ
มาตอนพบค่ำ ไม่ได้บอกใคร เดินมาเงียบๆ คนเดียว ฮะ
ภาพที่เขาเห็นเขาบอกว่าไม่มีวันลืมเลย เฮ้ย
เขามองไปที่บันได แม่เขาคานสี่ขา อืม เฮ้ย
ลงมาข้างล่าง อย่างเงี้ย ลงมาข้างล่าง เขา เหมือนในหนังอะ อ่ากำลังคานลงมานะ อุ้ย อ่า อ่า
ไม่อยากตะโกนตะโกนแล้วเดี๋ยวจะไม่รู้ว่า ใช่แม่ไหมเนี่ย ครับ
แม่เขาลงมาลงมา ขึ้นมาที่แคร่ เออ
แล้วก็เช็ดปาก เช็ดปาก เออ

งอเหมือนเดิม
เขาไม่เข้าไปที่บ้านแล้วเขารู้แล้ว
มันไม่ใช่สิ่งที่น้อยเห็น

ถามให้คนอื่นมาเฝ้า

น้อย รู้กันสองคนนะ อืม

เขาบอกว่าเล่าไปพี่ก็เกลียดหนู
เดี๋ยวหนูหาว่าหนูก็อักกะตันยู

เขาก็บอกว่าหนูกำลังอาบน้ำให้แม่อยู่

หนูว่าแม่มันตัวหนักจังวะ
เพราะว่าเคยอุ้มเงินมา

พอพวกพี่ให้หนูมาดู

แต่ก็ผอมนะผอมติดกระดูกเลย

ก็อุ้มท่านี้อุ้มท่านี้

ขณะที่หนูกำลังถูหลังให้แม่ อ่า

แม่หิวจังเลย

แม่อยากกินอะไรอะ เอ้ยเนี่ย

ไม่ต้องเอาไปแกงหรอกอีหนูจ๋า

แม่จะกินปลาช่อนได้ยังไงอะไรเงี้ยแม่หลงแล้วล่ะก็อาบน้ำไป
น้ำเช็ดตัวแล้วเขาก็หันมาอีกลูกสาวจ๋าปลาช่อนน่ะอย่าลืมนะ ก็บอกแม่หนูไม่เล่นกับแม่แล้วนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปทำแกงให้สักพักหันควับมาเลย โมโหเลยกูไม่ใช่แม่มึง อา อา
กลางวันแสกๆด้วยนะตอนนั้นนะ เออ เออ หันมาอย่างเงี้ยเลย กูไม่ใช่แม่มึง ก็นั่นแหละเขาอุ้มทั้งทั้งที่อุ้มแม่ทิ้งเลย ทิ้งเลยแล้วก็วิ่ง วิ่งเลยเพราะเขาจำได้เขารู้แม่เขานี่ อืม
เขารู้ว่าอิริยาบถแบบนี้สายตาแบบนี้มันไม่ใช่แม่เขา เออ
หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องนี้ พอรู้กันคุยกันทั้งบ้านแล้ว
บอกบ้านให้บ้านอื่นเขารู้ไม่ได้หรอกเราก็ยังไม่รู้เลยแม่เป็นอะไร
เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมตอนอยู่กับพี่ทวนดูแม่สงบ
พี่พี่ทำอะไรเปล่าพี่ห้อยพระเปล่า เขาก็ให้ดู
ก็พระก็พระเครื่องธรรมดาอะไรเงี้ย พระนะเว้ยไม่ใช่ผีอะไรเงี้ยผีจะมากับพระได้ไง
ทุกคนงงกันหมด จน ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
ลุ้นอะอืม อืม อืม สิ่งที่ลืมไปเนี่ย เรื่องนี้อันนี้คือฝั่งยาย
เพื่อนผมเนี่ยมีคุณปู่เป็นในฮ้อย ในฮ้อยคือคนที่มีอ่า

คุณปู่น่าจะพอรู้อะไรว่า

คุณปู่ถามหมดเลยที่บ้านมีอะไร

แต่จริงเราไม่มีหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้เชื่ออย่างที่ผมบอก นะครับ อืม
คนที่ต้องสงสัยสุดคือพี่ทวน
ทวนเองอะไปเล่นการพนัน
เองเลี้ยงกุมารทองไหม อ่าแล้วก็เอ่อเองไปทำคุณไสยอะไรไหม อืม
เผื่อแบบจะได้คะแนนได้รับเลือกตั้งอะไรอย่างนี้นะครับ อืม

จนมานึกได้ว่าคุยกันไปนะทั้งบ้าน

แล้วเขาก็นั่งนึกไอ้นี่คืออะไรวะ
ว่าน ก้อนว่าน อ่า อ่า

มันเป็นก้อนว่านมันเป็นขมิ้น

ก็คือมันเอาแค่เอาไว้เป็นเครื่องรางป้องกันตัว

มาบอกรายละเอียดว่าบ้านหลังนี้
มีอะไรปลูกต้นไม้ปลูกตรงไหน
มีใครมาขุดดินฝังอะไรไหมอะไรอย่างนี้

รอบบ้านเขาเป็นเด็กที่ชอบเดิน

ตอนนั้นเขายังเด็กเดินรอบบ้าน
ทำไมมันเต็มไปด้วยซากสัตว์ล่ะ
มันมีกระดูกกบแห้งๆ

แม้กระทั่งกระดูก กล้างปลา

หรืออะไรเงี้ยมันเห็น แล้วที่แปลกมากก็คือ
ในบรรดาต้นไม้ที่พี่ทวนปลูก

มีอยู่ต้นหนึ่ง กระดูกพวกนี้ไปกองอยู่ที่โคนต้นนี้

เอาละเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็เลยถามทวน อืม
มึงปลูกต้นอะไร มึงปลูกต้นไม้อะไร อืม
เขาก็บอกเลยบอกว่า ก็เขาว่ามันปลูกแล้วตอนนั้นเล่นการพนันแล้วมันรวยดี

มันเฮงต้นไม้เห็งมงคลบอกมึงบอกมาให้หมด

ปลูกต้นไม้เล่นการพนันรวยอันนี้อันนี้เคยเราเคยได้ยินเรื่องปลูกต้นไม้แล้วมันให้โชคให้ลาภ
เขาก็เลยพูดถึงไอ้ที่เขาพกไว้ที่ตัวเนี่ย
ว่านตัวนี้มันมีฤทธิ์ เอาไว้ป้องกัน ว่าน ครับ

ครับ ทางเหนือเรียกว่านผีโพง ว่านผีโพง
เขาปลูกแบบงูงูปลาปลา
รู้แค่ว่า ทุกวันเนี่ยกรีดเลือดตัวเอง เลือดตัวเอง อ่า ฮะ
บ้าง เลือดสัตว์บ้างนะฮะ เลี้ยงมัน

ด้วยเลือด ด้วยสัตว์ตัวเล็กๆ
เจียดจิ้งจกตุ๊กแกอะไรไม่รู้จับ ให้มันไป ครับ

ถึงว่าตอนหลังรวยจนเป็นเจ้ามือเลย ครับ

เขาอยากมามีชื่อเสียงเล่นการเมือง
เป็นที่ยอมรับแล้ว เขาทิ้งเลย
เขาก็ไม่ได้มีการดูแลว่านต้นนี้

คืออย่างนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นนะนะ
คนที่เขาเล่นทางนี้เป็น

โดยที่ผมไม่มีภูมิความรู้เรื่องนี้เลย

มันจะต้องคุมกันเองอยู่

เป็นเหมือนพญาว่าน ครับ

คือว่านสมมติว่าว่านตัวนี้ฤทธิ์แรง

แต่เขาไม่ได้ดูแลต้นไม้อะ

ไอ้ว่านที่เคยข่มไว้มัน
ว่านที่เหมือนเป็นเกราะป้องกัน

เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ดูแลมัน
นะครับ คล้ายๆเกราะมันเสื่อม

ไม่ได้ให้อาหารมันหรือจับมันขังไว้อย่างเงี้ย

ตักมันไม่ทำอะไรพี่ทวน

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปบ้านหลังเนี้ย
จะได้รับเขาเรียกว่าว่านมันตอด

ใครไปแถวนั้นโดนหมด

ที่เป็นรอยฟกช้ำตามร่างกาย หรือรอยขูดรอยขีด
มันจะกินแต่มันกินได้ด้วย

ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้

ยายเองป่วยมากี่ปีแล้ว สอง อืม

เอ็งมาลงจะเล่นการเมืองเนี่ย

เขาบอกคราวนี้พอมาคุยกันในกลุ่มลูกหลาน

เวลาว่าใครด่าใครนี่ด่าเต็มที่

อ้อนเพราะแกอยากให้คนมาดูแล
เรียกทีก็ลูกสาวจ๋าลูกชายจ๋าแม่หิวอะไรอย่างนี้นะครับแม่

ก็กลายเป็นว่าเขาก็บอกว่าตายไปแล้ว
อ้าวตายไปแล้วอะไรยังหายใจยังปีนขึ้นบ้านอยู่เลย
เขาก็เลยบอกว่าเอางี้เขาก็เอาว่าน

หนึ่งในนั้นมีใบหนาดอันนี้เพื่อนผมไม่รู้จักอะไรสักอย่าง
รู้จักอย่างเดียวใบหนาดแล้วก็มีดหมอใส่ถุง

เอางี้นะ ทำใจกันได้แล้วใช่ไหม
ว่าแม่เองอะตายไปนานหลายเดือนแล้ว อืม
เอาถุงนี้นะ ไปไว้ใต้เตียง ใต้ที่นอน
แล้วมันจะไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวมันตาย อืม
แต่ทำใจกันได้แล้วนะ ก็เลยไปไว้
พอแบบจังหวะที่เหมือนเขาหลับอะเหมือนคุณยายหลับ
เอาถุงไปไว้ สักพักเขาสะดุ้งตื่นเลย
ตื่นมานั่งเลย ลูกจ๋า ลูกจะให้แม่อดตายเหรอ
อะไรอย่างนี้ครับแบบตัดเพาะต่างนานาร้องไห้ฟูมฟาย
ตบเตียงอ้าวเป็นอัมพาต อืม
แต่แบบมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาเลยแบบโวยวาย
ทุกคนมองอย่างแบบเรียกว่าเวทนา
แต่ว่าเวทนาในที่นี้สิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติแล้ว
ได้แต่มองไปจนสามวันสามคืน
เขาบอกว่าใช้คำว่าแทบเหมือนไม่หลับไม่นอนเลย
แล้วสุดท้ายก็ล้มลงไป ก็จากไป
คราวนี้เนี่ยคุณปู่ก็สั่งเลยว่าของของที่เอาไปไว้เนี่ยนะ
เอาไว้ที่บ้านนะ จัดงานศพนะ อืม
โค่นต้นไม้ขุดกระทงกระถางทั้งหมดเลย
ไปไว้วัด และงานศพห้ามให้ลูกสาวไป
ได้แต่ถอนออกไป ปราบมันไม่เป็นหรอก
ปู่ก็ทำไม่เป็นไอ้ของพวกนี้ปราบมันไม่ได้
มันแค่จะวิ่งไปหาที่ใดที่หนึ่งหรือใครคนหนึ่ง

ก็กลายเป็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับกับญาติของเพื่อนผมเนี่ย
คือถ้าถ้าไม่ใช่คนที่แบบผมไว้ใจที่จะฟังนะ
ผมจะไม่คิดเลยว่าแบบ ผมเคยได้ยินมาบ้างแหละ
เรื่องเรื่องว่านที่มีผีสิงหรือต้นไม้ที่มีผีสิงผมก็เคย
แต่ว่า เออเออพอมันพอไม่ได้ยินใกล้ๆอะแล้วก็รู้ว่า
เหมือนคนอย่างนี้ครับพี่แจ๊คผมมองว่ายกตัวอย่างเหมือนมีด
มีดเนี่ยถ้ามันไปอยู่มืออยู่ในมือของเชฟอะที่เก่งอะ
มันจะรังสรรค์อาหารทำอะไรออกมาได้ดีได้ประโยชน์
แต่ถ้ามันไปอยู่ในมีดของคนที่แบบเหมือนเมายาบ้า
มันก็สร้างอันตรายกับใครได้มากมาย
ดูว่าเป็นแค่ต้นไม้ แต่จุดประสงค์ของการใช้ต้นไม้ในที่นี้เนี่ย อืม
เอาง่ายๆเหมือนคนแพ้แพ้เกสรดอกไม้
ถ้าเราไปปลูกต้นไม้นี้ให้กับบ้านของคนที่แพ้เกสรดอกไม้
เขาก็อาจจะเป็นอันตรายถึงตายได้เหมือนกัน ครับ
แต่อันนี้มันดันเป็นว่านแล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีฤทธิ์ทางไสยศาสตร์
และไปปลูกในที่ไปดูแลในที่ที่คนเขาไม่ได้ไม่ได้ป้องกันตัว

ตัวเองก็เถอะก็รู้แบบไม่ได้รู้เต็มที่

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คงโทษใครไม่ได้
เขาก็โทษตัวเองเหมือนกันแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจ
เพราะจริงคุณแม่ก็แย่แล้วแหละ
แต่เพียงแต่ว่าไม่น่าจะจากไปแบบนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ
คุณปู่ก็แนะนำหลาย ๆ อย่างในเรื่องของการดูแลบ้านนะครับ
แล้วก็ผมไปศึกษาเรื่องภูมิโบราณมาใน
ในฐานะที่ผมชอบเรื่องห่วงจุ้ย
คนไทยเราเองเนี่ยเขาปลูกต้นไม้
ในลักษณะผมใช้คำว่าค่ายกลแล้วกัน อืม

เป็นภูมิความรู้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ สำหรับ อืมอืม
สำหรับใครที่ ก็ถือว่าเทปนี้ผมให้ความรู้ไปด้วยเลยแล้ว กันนะครับครับ
คนโบราณเนี่ยเขาจะปลูก ต้นไม้ไม่มั่วนะครับ

ต้นขนุนปลูกหลังบ้านเพื่อนหนุนให้โชคอะไรเงี้ย

ผมจะนับเฉพาะต้นไม้ที่ปลูกเพื่อกันคุณไสย
เขาก็จะปลูกต้นคัดเค้า

มันจะกรองสิ่งที่เข้ามาจากหน้าบ้านให้ทั้งหมด ครับ
พอถัดมาเนี่ยให้ปลูกกระบองเพชร อืม

มะยมบางคนก็บอกอ่าความเชื่อหลังๆเนี่ย

หมากยมคือต้นของพญายม

เพื่อเพื่อเวลาเราไปงานอัปมงคล

ก็มี ขนขนหน่อยนะฮะ ขนขน

แล้วก็สำหรับเด็กบ้านไหนที่เด็กคลอด

หัวที่นอนกันวิญญาณชั่วร้าย
หลังจากนั้นก็จะมีว่านต่างๆซึ่ง

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อมงคลนะครับ อืม
ว่านที่ชื่อว่าว่าน พระตะบะ
พระตบะก็คือเป็นเป็นว่านใบ
เป็นใบปลูกไว้ตามโคนบ้าน อืม

ลักษณะว่าเอาไปแก้พิษอะไรต่างๆ ได้ด้วย อืม

ส่วนหลังบ้านเนี่ยเขาจะถือว่าจะมี

เขาเรียกว่ากันลมเพลมพัด

คนปล่อยของมาลอยเข้าบ้าน ครับ

แต่ส่วนเรื่องความรู้เรื่องว่านเนี่ย

ครับ คราวนี้มันไหลมารวมกันที่ประเทศไทย อื
เราเอาความรู้เรื่องว่านมา

คลุกเคล้าสุดท้ายแล้วเอาว่านมาทำยาครับ

ถ้าคุณสนใจมันจริงๆนะครับ

ในทางที่ถูกในทางที่ถูกนะ
ซึ่งมันมีว่านที่ไปทำร้ายคนอื่นก็มี

แนะนำแค่ให้ปกป้องคุ้มครอง

พืชเนี่ยมันมาเป็นสมุนไพร อืม
อันนี้ก็เลยอยากจะฝากสำหรับวันนี้ไว้ว่า การ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้อย่าอย่าเริ่มเลย

ของบางสิ่งบางอย่างมันย่อมมีสิ่งแลกเปลี่ยน

สิ่งที่เขาอยากได้คือเงินทอง

แต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือ
หาอะไรสักอย่างหนึ่งมาช่วยเสริมให้ตัวเอง
ให้ตัวเองได้ในสิ่งที่อยากได้

ไปใช้ลักษณะของว่านทางศัยศาสตร์

แต่คนที่รับกรรมคือคุณแม่ของแกเอง

ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมันมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูเบิร์ตบอกนะครับว่า
เรื่องของว่านคู่กับคนไทยของเราเนี่ย

ต้นไม้มงคลว่านต่างอะไรอย่างนี้ครับ

จะทำให้ได้นู่นได้นี่ได้นั่นนะ

แลกเปลี่ยนเราไม่เคยรู้มาก่อนว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเรา

มาทั้งเล่าเรื่องประสบการณ์แปลกใหม่

ค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

แบบชิดหน้าจอกันแบบนี้เลยครับ

รับรองว่าเรื่องเล่าตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ครับ